ไปดูควันหลงฟุตบอลลีกอาชีพของไทยช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียกร้องให้การกีฬา
แห่งประเทศไทยสอบสวนกรณีที่นายถนอมบริคุต
ถูกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ส่งหนังสือถึงต้นสังกัดก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยอีกครั้ง
กรณีดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นหลังจากที่นายอดุลนิยมสมาน
จึงนำมาซึ่งการสอบสวนของสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พบว่านายถนอมนะครับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผลการแข่งขันสองกรณี
คือการแข่งขันนัดดังกล่าวซึ่งอยู่ในไทยลีกสอง
และการแข่งขันฟุตบอลออมสินลีกหรือว่าไทยลีกสี่นะครับ
การกระทำดังกล่าวของนายถนอมบริคุต
สั่งห้ามยุ่งเกี่ยวกับกิจการฟุตบอลในทุกกรณี
รวมถึงห้ามเข้าสนามแข่งขันตลอดชีวิต
สมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจึงได้ส่งหนังสือไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทย

ลงโทษเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมฟุตบอล
ทำให้เกิดความเสียหายและผลร้ายต่อวงการฟุตบอลไทยได้นะครับ
ด้านเปล่าหนอมนะครับอดีตผู้ตัดสินสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ชี้แจงกรณีการเข้าไปชมเกมระหว่างน่านเอฟซีกับนครแม่สอดยูเนเต็ด
ว่าเพราะเขาเป็นคนจังหวัดน่านนะครับจึงเข้าไปชมเกมในฐานะแฟนบอล
และไปซื้อเสื้อทีมกับของที่ละลึกยืนยันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับผลการแข่งขันแต่อย่างใดครับ